คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
กรสินมีอุบัติเหตุรถกระบะพุ่งชนท้ายรถจักรยานยนต์
ทำให้สองตายายที่มากับจักรยานยนต์เสียชีวิตคาที่นะครับ
จากการตรวจสอบพบว่าคนขับกระบะนั้นเมาแล้วขับครับ
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ ตำรวจสภห้วยเม็กเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุบนถนนสายห้วยเม็กกระนวลตำบลห้วยเม็ก
ใกล้กับสามแยกห้วยยางยาว พบรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟล้มอยู่กลางถนน ในสภาพถูกชนท้ายได้รับความเสียหาย โดยมีรถกระบะคู่กรณีจอดอยู่ และมีรอยเบรกเป็นทางยาวเกือบ หกสิบ เมตร ห่างออกไปพบศพนายฉลองภูแอบหินอายุ หกสิบสาม ปี คนขับขี่รถจักรยานยนต์ และนางอำพรภูแอบหินอายุ หกสิบสาม ปีภรรยา คนนั่งซ้อนท้าย เสียชีวิตอยู่กลางถนน
ส่วนนายชำนาญพักคุยอายุ สามสิบสอง ปีคนขับรถกระบะอยู่ในอาการคล้ายคนเมา
พลเมืองดีช่วยกันประกบไว้ป้องกันการหลบหนี
จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุผู้เสียชีวิตทั้งสองคนขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้าน
ที่ตำบลกุฎโดนเพื่อไปซื้อของที่ร้านเฟอร์นิเจอร์
ในเขตเทศบันตะบนห้วยเม็กอำเภอห้วยเม็ก

แล้วถูกรถกระบาดที่ขับตามหลังมาด้วยความเร็ว
พุ่งชนท้ายอย่างจังจนสองตายายเสียชีวิต
เจ้าหน้าที่ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอลในร่างกายของนายชำนาญ
พบว่าสูงถึง สามร้อยสิบแปด มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ซึ่งยอมรับว่าดื่มเหล้าขาวกับเพื่อนหมดสามขวด
และกำลังขับรถกลับบ้านแต่ก็เกิดอุบัติเหตุขึ้น
ที่จังหวัดตากกู้ภัยเขาช่วยเหลือนายปี้ปิวอ่อง

ที่ได้รับบาดเจ็บนอนจมกองเลือดอยู่กลางถนน
ในเขตเทศบาลนครแม่สอดอำเภอแม่สอด
โดยรถจักรยานยนต์ล้มอยู่ในสภาพท้ายรถถูกชน

กู้ภัยต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
เพราะผู้บาดเจ็บมีอาการตาลอย
จอดอยู่กันชนหน้าซ้ายมีร่องรอยถูกชน สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
นายปิปิวอ่องขี่รถจักรยานยนต์ออกจากซอยแล้วขี่ตัดหน้ารถตู้อย่างกระชั้นชิด
เพื่อจะกลับรถจึงถูกชนจนร่างกระเด็นไปไกลเกือบยี่สิบเมตร
ศีรษะกระแทกพื้นถนนอาการสาหัส
ที่จังหวัดชายภูมิเกิดอุบัติเหตุคนขับขี่รถจักรยานยนต์ถูกรถพ่วง สิบแปด ล้อทับเสียชีวิต
บนถนนสายลาดใหญ่คอนสวรรค์ในพื้นที่หมู่สองตำบลโคกมั่งงอยอำเภอคอนสวรรค์
ซึ่งจุดเกิดเหตุอยู่ใกล้กับบ้านโศกแดงทำให้นายธนโชธแน่นอุดรอายุ ยี่สิบ ปี
พนักงานร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งเสียชีวิตคาที่ สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
ผู้ตายกำลังขี่รถจักรยานยนต์ไปทำงานแต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุ
พุ่งชนท้ายรถอีแต๊กที่ขับอยู่ด้านหน้าซึ่งรถไม่มีไฟส่องสว่างและไฟท้าย
ก่อนที่จะล้มลงแล้วถูกรถพ่วงสิบแปดล้อที่ขับสวนมาทับซ้ำจนเสียชีวิต

ตำรวจสพคสวรรค์คุมตัวนายกิติศักดิ์อาจประจักษ์อายุ ห้าสิบสี่ ปี
คนขับรถอีแต๊กไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพักและแจ้งข้อกล่าวหา
พร้อมกับเร่งติดตามตัวคนขับรถพ่วง สิบแปด ล้อคันดังกล่าว มาดำเนินคดีตามกฎหมาย